เพราะว่าตอนนี้มีอาหารเมนูพื้นบ้านอาหารป่าอร่อยที่ภาคอีสานคุณผู้ชม
เมนูที่ว่านี้นะคะจะเป็นเมนูอะไรบอกเลยว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้ค่ะ ไปค่ะไปหาวัตถุดิบกันก่อน
วัตถุดิบที่ว่าก็คือนี่แหละค่ะต้นนี้ต้นนี้ ไหน ให้กินต้นไม้เหรอ
ไม่ได้ให้กินทั้งต้นให้กินแค่ดอกมันเนี่ยเนี่ยไอ้ดอกเนี่ยเขาเรียกว่าดอกผักติ้ว
ดอกผักติ้ว ใช่ค่ะสามารถกินได้ทั้งยอดอ่อนแล้วก็ดอกมันเลยแล้วสวยงามเหมือนต้นซากุระคุณว่าไหม
ก็สวยอยู่นะ เออมองเป็นความสวยงามก็ได้แล้วก็ที่สำคัญคือทานอาหารทานเป็นอาหารก็ได้เหมือนกัน
ต้นติ้วเนี่ยนะคะสูงประมาณแปดถึงสิบห้าเมตรเป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะ
พอมันมีอายุมากขึ้นปุ๊บเติบโตมันก็จะออกดอกเบ่งบานสวยงามแล้วนำยอดอ่อนและดอกเอามากินได้
ชาวอีสานบ้านดิฉันเนี่ยชอบเอามาทำต้มซุปกิน รสชาติก็จะแบบกลม ต้มซุป
พอได้เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก็เอาไปล้างทำความสะอาด
เสร็จแล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดประมาณสิบถึงสิบห้านาที
กรองน้ำออกให้เหลือแต่ดอกผักติ้วแบบนี้
เสร็จแล้วค่ะคุณก็เอาไปใส่เครื่องเทศเครื่องปรุงตามใจชอบ

เป็นปลาทูก็ได้ค่ะหรือจะเป็นอย่างอื่นแล้วแต่ชอบใจ

เสร็จแล้วนะก็เอาผักติ้วที่ต้มและกรองน้ำออกแล้วเนี่ย
มาตำผสมกับปลาทูแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่าง
ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำปลาปลาร้ามะนาวมะนาวก่อนแล้ว

ปรุงรสชาติให้ถูกอกถูกใจ
คุณก็จะได้เมนูอาหารป่าที่หากินได้ยาก

ดอกติ้วเนี่ยกำลังเบ่งบานเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีโอกาสแวะเวียนไปอีสาน

หรือว่าตามร้านอาหารพื้นบ้านเขาจะมีไหม
จะได้ลองชิมดูเพราะว่าเมนูอาหารบ้านเรามันเยอะจริง
แต่ละอย่างก็มีเสน่ห์จริงนะคะ